ที่แต่งแบบใส่ชุดกี่พงกี่เผาน่ารักค่ะ
หุ่นเสียมากนี่คือตั๊กกะแตนชนระดา
คือผอมลงมากสาวตั๊กกะแตนเนี่ยเขาแซ่บไม่แผ่วเลยคุณผู้ชม
ตุดจีนเนี่ยค่ะอาเฮียคนไหนมีอังเปล่านะคะ
อาหมวยตั๊กกะแตนเนี่ยเขาบอกว่ารับได้นะคะ
จัดเต็มขนาดนี้นะคะซองแดงก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะ

ตรุษจีนต้องใส่สีแดงแต่หลงรักเธออย่างแรงต้องทำยังไง
หุ่นแซ่บมากแบบนี้คุณผู้ชมดูสิคะผ่าสูงสูงค่ะ
ตั้งแต่หัวเข่ายันต้นคอไปเลยค่ะ
ไม่รู้มีตะเข็บตรงเอวไว้ทำไมนะคุณผู้ชมอันนี้ล้อเล่นนะคะ
สูงจนหวาดเสียวเนี่ยแหละค่ะบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้านะคะ
คว้าตัวมาเลยเมื่อวานนะคะมาตอบคำถามแซ่บหน่อย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเธอผอมลงมากสวยเซ็กซี่จนตะลึงจริง

ควบคุม ใช่ อย่างเช่นปกติแต่ก็กินน้ำอัดลมกินอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ก็งดน้ำอัดลมไปด้วยในตัวควบคุม อาหารอืม
แตนน้ำหนักลง ยี่สิบสาม กิโลแตนอยากเดินแบบใส่ส้นสูงแบบหุ่นสับ
แล้วแบบเดินให้แฟนๆได้เห็นบนเวที
อยากให้แฟนๆได้เห็นว่าโอ๊ยฉันเต้นแบบ

พอแตนผอมปุ๊บอะ แตนจะกินอะไรก็ได้อะพี่แจ๊ค หรอ
คือพอผอมปุ๊บ นึกอยากฟาดชาบูหมูกระทะ คือมันก็กลับไปกินได้เหมือนเดิม
ซื้อชุดทั่วไป ก็ซื้อมาตอนแรกอีฉันก็ตกใจค่ะ อุ๊ย ชุดอะไรวะ มาถึงนี้
มันก็โอเคนะ แล้วก็เราใส่แล้วก็ก็ว้าวดี
คือแบบนี้ทีมงานซื้อมานางก็ไม่รู้ว่าชุดอะไรหรอกใส่แล้วมันกลัว
ใส่มาแจกกล่องสุ่มคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสาวให้ดูแล้วกันนะคะเรียกว่าโอ้โหไม่ตกเทรนด์เลยค่ะ
ลำไยหายทองคำอันนี้ก็สวยขึ้นเป็นอมวยมากนะคะต้องบอกว่างานตอนนี้ชุกเหมือนเดิมแล้วค่ะ
แล้วมีงานจ้างช่วงเทศกาลตุดจีนแบบนี้นะคะน้องลำไยก็ไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังค่ะ
นี่เลยนะคะแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นอาหมวยคนสวยค่ะโหเขาบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยปลื้มปริ่มเลยค่ะ
เอ่ยปากชมนะคะว่าสาวคนนี้เขาสวยวันสวยคืนสวยแพงจริงค่ะ

สองจริง ๆ เลยค่ะ โอ้ น่ารักจริงๆ เข้ากับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เลยเนาะนี่ก็พวกเราก็พอได้นะ แต่ว่าไม่ได้เซ็กซี่เท่าเขาสักเท่าไหร่เลย
ขอต้อนรับเทพนาเจ้า
เหมือนอยู่ไหม ได้อยู่นะเออนะคะเอาว่าแล้วได้ นะ ก็ได้อยู่นะแม่